ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สี่แยกจักรพรรดิพงศ์หน่อยนะฮะ
แถวถนนนครสวรรค์ในกรุงเทพนี่แหละ
เมื่อวานนี้มีเหตุเพลิงไหม้ใช่ค่ะนะรถดับเพลิงก็รีบไปกันนะครับ
อาคารพาณิชย์อยู่แถวแถวหลังสอนอพระพลาชัยเมื่อวานท่านก็ดูภาพตอนระงับ
เหตุตอนไปฉีดน้ำดับเพลิงกันนะนะแต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยค่ะ
มีรถดับเพลิงกำลังจะมาช่วยเหมือนกันนะครับ
ไปดูว่าที่สี่แยกเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่ฮะ ชนโครมใหญ่เลยค่ะเพราะว่ามาด้วยความเร็วทั้งคู่ครับ
คือคันแรกเนี่ยไปแล้วเขาก็ไปกันหลายคันอะ
สี่ห้าคันอะค่ะนี่คันที่สองเนี่ยของกล้องที่จับไว้ได้นะ ใช่ค่ะ
คือถามว่าฝั่งของรถกระบะสีขาวที่พุ่งออกไปเนี่ย

คืออะไร ถ้าดูจากสัญญาณไฟตรงสี่แยกนะครับเดี๋ยวดูคลิปตั้งแต่ต้นหน่อยนะฮะ
ดูคลิปตั้งแต่ต้นหน่อยนะฮะต้นคลิปเลยนะครับ
จะเห็นว่าตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ค่ะติดไฟแดงอยู่นะฮะ
ทางฝั่งนี้เขาก็รถดับเพลิงคันที่หนึ่ง คันที่สองนะคันที่สอง คันที่สองแล้ว
ดูตั้งแต่ต้นนะฮะคลิปตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
คลิปตั้งแต่เริ่มต้นที่เราดูกันนี่นะฮะ
ถ้าระวังสัญญาณไฟด้านบนเล็กเนี่ยจะเห็นว่าไฟเนี่ยมันกระพริบอยู่ขวาสุดคือไฟแดง
ตรงนี้ก็แดงเห็นไหมอ่ามุมซ้ายมือเนี่ยที่มีตึกบังอยู่หน่อยหนึ่งค่ะ
จักรยานยนต์ก็จอดติดไฟแดงกันอยู่นี่เป็นไฟเขียวแล้วนะ อ่า
คือปกติแล้วถ้าตามธรรมชาติที่เราเห็นเนี่ย ค่ะ
ไฟเขียวปุ๊บพี่พี่จอยอเขาจะออกไปแล้ว เขาก็จะนำไปก่อน
เชื่อว่าตรงนี้เขาคงรู้ว่ามีรถกู้ภัยหรือว่ารถฉุกเฉินที่เขาวิ่งกันอยู่
เพราะว่าเห็นมีคันแรกวิ่งผ่านไปแล้ว แม้จะเขียวแล้วเขาก็เลยยังไม่ได้ไป
ขอดูก่อนเพราะได้ยินเสียงแววมาแต่ไกล แต่กระบะคันสีขาวคันนี้
ไม่แน่ใจว่าอาจจะมาจากข้างหลังแล้วเห็นไฟเขียวไกลไกล ค่ะ
หรือไม่รู้ว่ามีอะไรอาจจะได้ยินแต่เสียงไซเลนแต่ไม่รู้จะมาจากทางไหนหรือเปล่า
เห็นไฟเขียวไกลก็เลยคงจะไปแล้ว ก็เลยไปชนกับรถดับเพลิงเข้า
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ กลางสี่แยกนะครับ ที่ถนนนครสวรรค์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพนะครับ
รถกระบะก็พลิกไป นะพลิกตะแคงท้ายรถไปกระแทกกับรถจักรยานยนต์กับตุ๊กๆด้วย ที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
เย็นเมื่อวานนี้ครับคือสอนอนางเลิ้งเนี่ยไปตรวจสอบพบว่ารถดับเพลิงเป็นรถดับเพลิงเล็กนะครับ
ด้านหน้าก็พังยับเลยนะครับกระบะเนี่ยติดตู้ทึบ ไปพลิกคว่ำอยู่ที่สี่แยก
ตู้ทึบบรรทุกสินค้าก็พังเสียหายหมดนี่ฮะนี่คือสภาพของรถดับเพลิงนะครับ
มีรถตุ๊กโดนท้ายรถกระบะที่พลิกคว่ำเนี่ยพังยับเยินไปอีกคันหนึ่งด้วย
นี่นะฮะตุ๊กอีกคันก็ถูกแรงกระแทกได้รับความเสียหายนะครับ
มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่เสียหายรวมละห้าคันนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บแปดคนนะครับจำนวนนี้เป็นอาสากู้ภัยที่มากับรถดับเพลิงคนหนึ่งด้วยนะครับ
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับก่อนเกิดเหตุก็ตามภาพนะครับ
ท่านผู้ชมครับเขาจะไปช่วยกันดับไฟที่มีไฟไหม้อยู่นะครับ
นายชัยพัฒน์ที่เป็นคนขับรถกระบะบอกว่าก่อนเกิดเหตุมากับภรรยากำลังจะขับรถไปส่งของจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยก
เห็นไฟเขียวก็ขับออกไปตามปกติ แล้วรถดับเพลิงก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ชนกันจนหมุนพลิกคว่ำไปหมด ค่ะ
ภรรยาก็บาดเจ็บนะฮะคางแตกใบหน้าก็มีแผลถลอก
พอเป็นไฟเขียวผมก็ เหยียบมาเลยเพราะว่าผมต้องเอางานไปส่ง ศรีนิธิศาสตากร ผมก็
มาแล้วรถดับเพลิงอะเขามามาทางนี้ ของผมมันเป็นไฟเขียวอะพี่แล้วก็เข้าข้างรถแล้วก็ตุ้มเลยพี่ อ๋อ ตอนนั้น

โดนชนเข้านี่แล้วหมุนมาฟาดกับ

คือคนขับกระบะเขาก็ยืนยันว่าเขาจอดติดไฟแดงอยู่

ก็ดูตามภาพกันแล้วกันนะครับเพราะว่า
หลักฐานตรงนี้ตำรวจก็คงต้องไปตรวจสอบต่อนะครับ
เกี่ยวกับข้อกฎหมายเรื่องการปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างนานา
หรือว่าการจอดติดตรงนี้เขาไฟเขียวก็จริงแหละ

แต่ว่าได้ยินไม่ได้ยินอะไรยังไงมันก็ต้องว่ากันไปนะครับ

วันนี้เราไปดูที่เกิดเหตุร่องรอยความเสียหายก็ยังมีนะครับ

เพราะว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
มีเจ้าของร้านค้าที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
บอกว่าแยกนี้อุบัติเหตุเกิดบ่อยนะฮะ
โดยเฉพาะรถประจำทางเนี่ยมักจะตีโค้งทำความเร็วเพื่อหนีไฟแดง
เคยชนร้านพี่เขาด้วยหลายครั้งนะฮะ

วันนี้เจ้าหน้าที่นำรถทั้งห้าคันที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้

คนขับรถกระบะกับภรรยาก็มาติดต่อขอรับรถนะครับ

ในภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนเหมือนพี่ไม่ได้จอดติดไฟแดง

เพราะว่าพี่มาแบบความเร็วต่อเนื่องมาก

เขายอมรับว่าตอนที่เขามาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงไซเรนเลย
แต่ในรถไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังนะ

ก็ไม่รู้นะฮะอาจจะเครื่องยงเครื่องยนต์ดังหรือเปล่า

ตัวเขาเนี่ยข้อมือซ้ายก็เริ่มปวดบวมระบมนะครับ
ส่วนแฟนของเขาก็บาดเจ็บที่บริเวณคางแล้วก็ใบหน้า

เพราะผมเห็นสัญญาณไฟเขียวผมก็ ไปตามสัญญาณไฟเลย
มันเข้าตรงไหนเราตอนนั้นจำได้ไหมเข้าเลยเลยประตูไปแล้วค่ะ
ถ้าเกิดเข้าประตูก็น่าจะเต็ม

ส่วนรถตุ๊กที่โดนหางเลขไปด้วย

เราเจอกับคนขับรถตุ๊กนะครับ
ชื่อว่าในมิตรคำนึงอายุสี่สิบหกนี่ฮะ
พี่เขาจอดติดไฟแดงแต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

บอกว่าจอดติดไฟแดงอยู่คันที่สอง

เห็นรถดับเพลิงเนี่ยวิ่งผ่านไป
คันแรกแล้วคันที่สองก็ตู้มขึ้น

หนึ่งก็สามสี่ร้อยครับสี่ร้อยห้าร้อยอย่างนี้ครับแล้วแต่บางวันครับ มัน อย่างนี้

ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าช่างก็ยังไม่ว่างตอนนี้
ใช่ครับส่งไปแล้วครับถ้าแก่เขามาดูแล้ว

เราโทรศัพท์ไปสอบถามพูดคุยด้วยนะครับ
นายนรงศักดิ์อายุห้าสิบปีนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากได้รับแจ้งเหตุ
เปิดสัญญาณไซเรนมาตลอดนะครับมาถึงแยกดังกล่าวเนี่ย
คือขณะที่วิ่งมาเนี่ยคันหน้าหน้าที่ไปเนี่ยคือไฟเขียวนะฮะ
ช่วงจังหวะคันของนายนโรงศักดิ์เนี่ยบอกว่า
จังหวะนั้นเนี่ยไฟมันแดงขึ้นมาพอดี
แต่มันเบรกไม่ทันแล้วนะฮะมันก็เลยต้องผ่านสี่แยกไปแล้วก็ชนกันเกิดขึ้น
เราเราไฟเขียวคันหน้ารถดับเพลิงคันแรกไฟไฟเขียว
ผมก็เลยขับตามเขาไปไงฮะ ขับตามเขาไปพอจะไปถึงใกล้สี่แยกเนี่ยมันก็ไฟแดง แต่ไฟแดง
เนี่ยก็คือผมรู้แล้วไฟไฟแดงแล้วตอนนี้สี่แยกเนี่ยทุกคนเขาจอดให้

คนขับรถดับเพลิงบอกว่ารถของเขาความเสียหายก็น่าจะสักสองสามหมื่นบาทนะครับ
เดี๋ยวต้องรอตำรวจเนี่ยสอบสวนตามขั้นตอนกฎหมายนะครับ
ถ้าผิดก็ต้องชดใช้ความเสียหายให้กับคู่กรณี
แต่ว่าในมุมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายกู้ภัยต่าง ค่ะ
เรื่องของสัญญาณไซเรนได้ยินแล้วต้องหยุดต้องจอดอะไรพวกนี้เนี่ย
แต่ฝั่งกระบะเขาก็ยืนยันว่าฝั่งเขาไฟเขียว เขาก็ไฟเขียวนั่นแหละ
แต่ว่าเรื่องของการได้ยินไซเลนขอทางหลีกทางหลบทางตรงนี้

ใช่ค่ะก็ให้ตำรวจจัดการนะคะ